ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้มีมติครับ
เตรียมที่จะปรับลดทีมในศึกไทยแลนดลีก
ซึ่งเป็นหลีกสูงสุดของไทยนะครับ
จาก สิบแปด ทีมให้เหลือ สิบหก ทีม

ส่วนในปีหน้ายืนยันนะครับว่า
หลีกสูงสุดนั้นจะมีทั้งหมดสิบแปดทีมครับ
ผลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับได้ประชุมการจัดโครงสร้างลีกฟุตบอลไทยนะครับ
ที่จะดูแลระบบฟุตบอลลีกทั้งระบบนะครับและมีการเปลี่ยนชื่อการแข่งขัน
และลีกภูมิภาคดิวิชั่นสองจะเปลี่ยนชื่อเป็นไทยลีกสี่นะครับ
นอกจากนี้ครับที่ประชุมนั้นมีบทสรุปว่าในปี สองพันสิบเก้า ครับ
ขันบนหลีกสูงสุดนั้นจะปรับลดจาก สิบแปด ทีมให้เหลือ สิบหก ทีมนะครับ
ซึ่งจะทำให้ในปี สองพันสิบแปด หรือว่าฤดูกาล สองพันสิบแปด นี่แหละ
ไทยลีกหนึ่งนะครับก็จะมีทีมตกชั้นห้าทีมด้วยกัน
ซึ่งสมาคมครับจะจัดแถลงข่าวโครงสร้างการแข่งขันอีกครั้งในช่วงกลางเดือนธันวาคมนี้
ส่วนโคต้านักเตะลีกสูงสุดในปีหน้าครับก็คือปี สองพันสิบเจ็ด นั้น
ยังใช้โคต้าสามบวกหนึ่งเหมือนเดิมก็คือ
นักเตะต่างชาติ สาม คนแล้วก็เอเชีย หนึ่ง คนนะครับ
ส่วนตั้งแต่ไทยลีกสองหรือว่าดิวิชั่นหนึ่งเดิมเป็นต้นไปนะครับ
จะเริ่มใช้โคต้าอาเซียนก็คือ สามบวกหนึ่งบวกหนึ่ง
นักเตะต่างชาติแล้วก็หนึ่งนักเตะเอเชียและหนึ่งนักเตะอาเซียนนั่นเองครับ
ซึ่งหากผลตอบรับในแง่การตลาดดีนั้นก็จะนำมาปรับใช้กับไทยลีกหนึ่งต่อไปด้วย
ขณะที่กรณีที่ทีมชัยนาธฮอนบิลและอามียูไนเต็ดนั้น
ยื่นคำร้องต่อการกีฬาแห่งประเทศไทยเพื่อขอให้เพิ่มเป็น ยี่สิบ ทีมชั่วคราวในปีหน้า
ก็คือในฤดูการ สองพันสิบเจ็ด นะครับกรณีที่สมาคมกีฬาฟุตบอลยุติการแข่งขันทุกรายการ
เรื่องนี้ครับพลตำรวจเอกสมยศยืนยันว่าในปีหน้าไทยลีกนั้นจะมี สิบแปด ทีมเช่นเดิมครับ